เป็นช่วงเวลาแห่งความยากลำบากโดยเฉพาะ
พูดถึงเรื่องของวัคซีนโควิด๑๙
หลายคนก็มองว่าจะเอาวัคซีนพื้นฐานดี
หรือว่าจะเอาวัคซีนทางเลือกดีนะคะ
ณช่วงเวลาแบบนี้แหละคุณผู้ชมค่ะ
ยังจะมีคนเป็นมิจฉาชีพเกี่ยวกับเรื่องของวัคซีนโควิด

หลอกเก่งผู้ชายคนหนึ่งนะคะหลอกชาวบ้านค่ะ
บอกว่าเขามีโคต้าวัคซีนซีโนฟาร์ม
และหลังจากนั้นหลอกให้คนโอนเงินมาให้เขา
เดี๋ยวเขาบอกเดี๋ยวเขาจะจัดการให้หมดเลย

หลังจากเขาโอนเงินให้ปุ๊บค่ะ
ปิดไลน์หนีหายไปเลย
ทำแบบนี้ไปแล้วประมาณสองร้อยคน
เงินไปประมาณสามแสนหกหมื่นบาท

ไปติดตามจับกลุ่มตัวเขาได้แล้วนะคะ
พลตำรวจโทยันยงเวทโอสถค่ะ
ผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคที่สี่พร้อมคณะ
ร่วมกันแถลงผลการจับกลุ่มผู้ชายคนนี้
ฟังชื่อดีชื่อว่านายรณกรพุทธรักษาอายุสามสิบเอ็ดปีค่ะ
เป็นผู้ต้องหาตามหมายจับจังหวัดอุดรธานี

ตนเป็นผู้อื่นและนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์

ตำรวจเปิดเผยรายละเอียดนะคะ

คือนายรณกรไปจับตัวได้ที่โรงแรม
แก่งคอยสระบุรีวันศุกร์ที่ผ่านมานี่เองค่ะ
หลังจากมีผู้เสียหายชาวอุดร

จากสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย
สั่งซื้อมาจากราชวิทยาลัยจุฬาพรเลยนะ

ใช่ค่ะผู้เสียหายก็เลยโอนเงินไปให้
กลุ่มล่าสุดนี้นะคะก่อนที่จะถูกจับกลุ่ม

เพื่อจองวัคซีนสำหรับการฉีด ยี่สิบ คน
แต่วันแล้ววันเล่าก็ยังไม่ได้ฉีดวัคซีนตามนัด
เมื่อสอบถามกลับไปผู้ต้องหาค่ะ

ตอนนั้นแหละค่ะทั้งยี่สิบคนนี้บอกว่าถูกหลอกแน่

เอาหลักฐานการโอนเงินไปแจ้งความกับตำรวจ
เบื้องต้นการสอบสวนนายรณกรสารภาพค่ะ

ที่ทุกคนตามหาวัคซีนโควิด สิบเก้า
ตั้งลายกลุ่มขึ้นมาชื่อว่าวัคซีนซีโนฟาร์ม
หลอกลวงคนที่อยากจะฉีดวัคซีน
แล้วก็อ้างตัวเป็นคุณหมอเพื่อสร้างความน่าเชื่อถือ
จากนั้นจ้างให้ผู้อื่นเปิดบัญชีธนาคารห้าคนด้วยกัน
รวมถึงนายวิรสักสุขสำแดงผู้ต้องหาที่ถูกจับไปก่อนหน้านี้นะคะ
ตำรวจตรวจสอบพบว่ามีผู้เสียหายประมาณนะสองร้อยคน
โอนเงินให้กับผู้ต้องหานายรณกรรายนี้ สามแสนหกหมื่น บาท
นายรณกรเริ่มก่อเหตุ ยี่สิบแปด มิถุนายนนะคะ
นอกจากนี้ยังมีผู้เสียหายมาแจ้งความเพิ่มเติมอีกในหลายท้องที่
ไม่ว่าจะเป็นขอนแก่นนนทบุรีสมุทรประการและกรุงเทพ
นอกจากนี้พบว่าประวัติของนายรณกรเป็นบุคคลอันตราย
มีพฤติกรรมหลอกลวงและถูกแจ้งเตือนในโลกโซเชียลมีเดียด้วยนะคะ
คุณผู้ชมฟังข้อมูลที่อ่านไปทั้งหมดนี้
ถ้าคุณผู้ชมเคยถูกใครบางคนมาหลอก
อย่ายอมนะคะไปแจ้งความที่สถานีตำรวจท้องที่ใกล้บ้านคุณผู้ชมได้เลย
ทางเลือกให้ไปติดต่อกับโรงพยาบาลเอกชนเท่านั้น
ใช่ค่ะ เปิดจองอย่างถูกต้อง นะครับ ใช่ค่ะ อ่าเป็นส่วนบุคคลแบบนี้มีความผิดนะคะ กระทำแบบนี้เนี่ย อืม